คุณผู้ชมค่ะจากสายมูคู่หูแบบนี้
มาต่อกันที่คู่หูสายฮาสายเกลียนของวงการลูกทุ่งกันหน่อยนะคะ
กล้องห้วยไร่กับเบิ้ลปฐุมราช
ไว้ก่อนเลยคู่นี้อย่าให้อยู่ด้วยกัน

เจาะแจ๊ริมจอ

เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
โอ๊ยหาแต่แนวให้หัวเนอะอาย
ก็เนี่ยจะไม่ให้หาได้ยังไงล่ะคะคุณผู้ชม
เจอกันทีไรใส่กันทุกที
ก็เบิ้ลห้วยไร่กับก้องปฐุมราช
เอ้ยก้องห้วยไร่แล้วก็เบิ้ลปฐุมราช
สองหนุ่มสุดเกลียนสายลูกทุ่ง
กับจังหวะเต้นเกี้ยวแอลเอิญกันไปมา
งานนี้ดูท่าเบิ้ลจะทนลีลากล้องไม่ไหว
ก็เลยจัดไปแบบนี้
Nope.

เบิ้ลก็เลยจัดใหญ่เล่นเอาพี่ชายหงายเงิบไปเลยนะคะนะคะ
แม่เล่นสดรับส่งกันดี

งานนี้เจ้าภาพยิ้มกริ่มจ้างนักร้อง
ได้ไปสองแถมตลกอีก
คุ้มเลย